หน้าพรานที่ใช้เล่นในการแสดงโนราเป็นตัวแสดงที่มีบทบาทเป็นตัวตลก
ผู้แสดงจะใส่หน้ากากหน้าพรานที่มีลักษณะโดดเด่นเห็นได้ชัด คือ
เป็นหน้ากากที่ทำจากไม้แกะเป็นรูปใบหน้า ทาสีแดงทั้งหมดยกเว้นส่วนที่เป็นฟันมักทาสีขาว ไม่มีคาง
ทำจมูกยื่นยาวปลายจมูกงุ้ม เจาะรูตรงส่วนที่เป็นตาดำเพื่อให้ผู้ใส่ได้มองเห็น
และบริเวณส่วนบนต่อจากหน้าผากก็จะติดผ้าแบบขนนกสีขาวไว้ให้เหมือนกับผมงอก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน